ล่าหมูเขาขวาง ควงปืนฉุดสาวยิงญาติเจ็บ ค่ะ
เฮ้ยรักต้องฉุด

ไปเอาปืนมาครับไปเอาปืนมาแล้วพาสาวขึ้นมอเตอร์ไซค

สองคนนี้เป็นใครที่โดนยิง
นะครับ นางทองเย้ยฮะ
นางทองเย้ยอายุหกสิบเจ็ดนี่ครับนอนหันหลังอยู่นี่
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าหลังฮะ

ในพรวนอายุหกสิบเจ็ดเท่ากันถูกยิงเข้าขาขวา

ไปตรวจสอบนะครับบ้านที่เกิดเหตุอยู่หลังสำนักสงฆ์นะครับ
ในพื้นที่ตะบนเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ไปดูพื้นหน้าบ้านเนี่ยเจอหัวกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรสามหัว
แล้วมีปลอกกระสุนปืนอีกห้าปลอกโอ้นี่ยิงหลายนัดเนี่ยนะ
ในบ้านเนี่ยพบคราบเลือดแล้วก็ร่องรอยการต่อสู้ครับ
ต่อมานายธีรพลอายุสามสิบปีเพื่อนบ้านของนายสุเทพนะครับ
เอาเอกสารนะครับที่เกี่ยวข้องกับปืน
แล้วก็เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดในบ้านไปมอบให้ตำรวจ
หลังจากพบภาพนายสุเทพเนี่ยคุณผู้ชมแอบเข้าไปในบ้านนี่ฮะนี่ฮะ
เข้าไปในบ้านไปขโมยปืนที่เก็บไว้ในลิ้นชักแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค
ด้าเวฟสีน้ำเงินของเขาหายไปก่อนเกิดเหตุสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ญาติของผู้เสียหายนะครับให้ข้อมูลบอกว่าเฟิร์นลูกสองแล้ว
เฟิร์นลูกสองแล้วแยกกันอยู่กับสามีจนสุเทพเนี่ยนะครับ
คือเที่ยวไร้เที่ยวคือก็เลยคบกันแต่คบกันได้ไม่นานหรอกนะ
เพราะว่าสุเทพเนี่ยนะครับทำร้ายร่างกายบีบคอบังคับ
ขอเงินจะเอาไปซื้อยาเสพนะฮะยาเสพติดนะนะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
สุเทพไปหาฟืนที่บ้านแล้วชักปืนออกมาขู่ขึ้น
ขึ้นอะไรขึ้นมอไซค์นะครับขึ้นมอไซค์แต่เฟิร์นไม่ยอมครับ
วิ่งหนีไปหลังบ้านจนเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
กระทั่งนางทองเย้ยยายของเฟิร์นเนี่ยวิ่งนะฮะ
ไปช่วยหลานสาวแล้วในพรวนเนี่ยเพื่อนบ้านนะครับ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีก็มาช่วยอีกคนนึง
ทั้งคู่ก็เลยถูกสุเทพยิงครับ
ทีนี้เหมือนว่าผู้หญิง เขาจะไม่อยู่ด้วยแล้ว
เขาไม่เอาแล้ว ผู้หญิงไม่ยอมไปกับเขาแล้ว
เขาก็เอาปืนมาชุดมายิงเลยครับ ใช่ครับ โอ้โห ห้ามไหม
ห้ามครับจะปืนยิงผมอีกเลยครับผมก็เลยออก ชุดสืบสวนกว่าห้าสิบนาย
คุณผู้ชมโอ้โหปูพรมกันเห็นไหมครับรอบบ้านเป็นป่าเนี่ย
เนี่ยเราต้องปูพรมก็เพราะอย่างนี้ปูพรมคืออะไร
เดินไปหน้ากระดานเนี่ยเข้าไปหากันนะครับ
เพื่อหาร่องรอยเส้นทางหลบหนีแต่ก็ไม่พบเบาะแสนะครับ
ก็เลยติดต่อโรงพักใกล้เคียงแล้วช่วยหน่อยแล้ว
เห็นรถคันไหนต้องสงสัยนะครับสกัดให้หน่อยนะครับ
สถานที่ไหนต้องสงสัยที่จะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ช่วยไปตรวจสอบหน่อยเถอะเพราะตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมครับ
ไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าเฟิร์นจะเป็นยังไงครับเฟิร์นจะเป็นยังไงฮะ